สำหรับ ชุดแข่งขันทีมชาติไทย ระยะเวลา แปด ปีตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับ
ถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับในปีหน้า
โดยทางสโมสรโดยทางสโมสรเนี่ยก็บอกเอาไว้นะครับ
ขออภัยทางสมาคมประกาศเอาไว้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ได้รับลิขสิทธิ์ต่อครับอีกแปดปีด้วยกันส่วนลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับ
ปิดท้ายที่เรื่องของแบตมินตันกันบ้างคุณหญิงปัธมาลีสตระกูลครับ
รองประธานสหพันธ์แบตมินตันแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่ารัฐบาลจีนเข้มงวดไม่อนุญาตให้คนออกนอกประเทศ
ก็ส่งผลให้ทีมแบตของจีนจะหมดสิทธิ์ลงแข่งรายการใหญ่ในบ้านเราสามรายการเลยนะครับ
แล้วก็มีหนึ่งรายการเป็น Toyota Thailand Open เหมือนกันนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มกราคม แล้วก็ World Tour Final รายการใหญ่เลยครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ส่วนทีมแบดมินตันจากประเทศอื่นนะครับที่ตอบรับเข้าแข่งขันมาก่อนหน้านี้ยังคงยืนยันเข้าร่วมเหมือนเดิม
การถอนตัวนักกีฬาจีนในครั้งนี้ครับทำให้นักกีฬาไทยนั้นได้ขยับเป็นมือวางขึ้นมา
เช่นรัชนกอินทนนท์ครับจะขยับมาเป็นวันอันดับสี่ในประเภทหญิงเดี่ยว
เดชาพลภัวรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับ
จะขยับมาเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการและจะมีนักแบตมินตันดาวรุ่งของไทย
ได้ขยับอันดับมาด้วยนะครับซึ่งก็ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันเพิ่มอีกหกคนด้วยกันครับ